แต่เหตุการณ์นี้ยังไงดีมีความแปลกนะคะ
มีคนไปพบเป็ดเหลือง
มียันอยู่อยู่บนเป็ดเหลือง
เป็ดเหลืองเขาเป็นเขาเป็นสัญลักษณ์ไง

ก็เลยประกาศให้รางวัลนำจับคนเขียนยันบนเป็ดเหลืองน้อย
บริเวณสวนสาธารณะหนองประจักษ์ศิลปาคมค่ะ
นี่คือภาพเหตุการณ์แฟนเพจสายด่วนเมืองอุดร
ก็เผยแพร่คลิปวงจรปิดของเทศบาลนครอุดรธานีนะคะ
บันทึกภาพขณะที่ชายคนหนึ่งกำลังใช้ปากกาเมจิก

ยังไง สวัสดีปีใหม่มียันป้องกันภัยอย่างเงี้ยเหรอคะ นะ มือขวาก็เจ็บ
คือเป็ดเนี่ยก็ตั้งแสดงในบริเวณสวนสาธารณะหนองประจักษ์ศิลปาคม
ไว้สำหรับประชาชนถ่ายรูปเป็นที่ระลึกช่วงเทศกาลปีใหม่

บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าวันที่ สี่ มกราคมที่ผ่านมา
ระบุข้อความว่าใครแจ้งเบาะแสเทศบาลนครอุดรธานีมีรางวัลให้
ซึ่งนายอิทธิพลตรีวัฒนสุวรรณนะคะนายกเทศมนตรีนครอุดรธานีก็บอกว่า
เดิมเนี่ยเป็ดเหลืองเป็นสัญลักษณ์สันติภาพของเมืองนอก
ปัจจุบันถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของหนองประจักษ์ศิลปาคมและเทศบาลนครอุดรธานีไปแล้วนะคะ
โดยก็มีเป็ดเหลืองพ่อแม่และลูกหลายตัวลอยน้ำอยู่
ซึ่งถ้าใครมีผู้มีเบาะแสสามารถแจ้งมาได้เนี่ยว่าผู้ก่อเหตุเป็นใคร
รางวัลที่มอบคงต้องขออุบไว้ก่อน
แต่ว่าอาจจะเป็นรางวัลพาไปกินลาบเป็ดของร้านค้าในเมืองอุดร
พระกันเถอะอย่าไปวาดยันให้เป็ด คือกำลังคิดเป็ดก็ไม่ได้ชงอะไรก็ไม่ต้องไปป้องกันยันให้เขาก็ได้
ปีนี้ปีไก่ไม่มีเป็ดชงนะคะ